ตอนนี้บริเวณที่ จุดบริเวณแยกสารหลักเมืองนะครับ
ทางกลุ่มแกนนำไม่ให้สื่อมวลชนถ่ายภาพนะครับ ก็เราก็ต้องก่อติดบรรยากาศนะครับ
ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพที่เกิดขึ้น
บริเวณจุดตรงนี้นะครับทั้งการเข้าไปในพื้นที่รวมไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้มีกลุ่มพยาบาลนะครับเข้าไปในพื้นที่นะครับ
มีกลุ่มพยาบาลที่จะเข้าไปในพื้นที่เพื่อดูคนเจ็บนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีประกาศให้สื่อมวลชนไม่เข้าไปข้างในนะฮะ แล้วก็พยายามที่จะกีดกันสื่อมวลชนออกมา
เพื่อไม่ให้ถ่ายภาพแต่เรายังคงยืนหยัดอยู่บริเวณนี้เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพ
สิ่งที่เกิดขึ้นบริเวณจุดตรงนี้นะครับ
เพราะว่าเราคงต้องทำหน้าที่ของสื่อมวลชนให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศที่เกิดขึ้น
ณเวลานี้สดกันขณะนี้
ขณะเดียวกันกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับเริ่มประชิดไปยังใกล้กับทางตำรวจแล้ว
โดยทางตำรวจก็มีความพยายาม เขยิบออกไปหน่อยนะครับ
แล้วก็มีการประกาศผ่านทางโทรโข่งบอกว่า ให้กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มแกนนำใจเย็นนะครับ
เพราะว่าบางคนค่อนข้างที่จะใจร้อน ก็อาจจะเกิดการปะทะคารมกันเกิดขึ้นได้
ขณะเดียวกันรถน้ำสองคันที่จอดอยู่ก็ยังคงที่จะ
ตอนนี้รถเมย์ขยับแล้วนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ได้มีการเคลื่อนรถเมย์ออกไปจากพื้นที่ นะครับ
มีการเคลื่อนรถเมย์ออกจากพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่ม
พยายามที่จะเอารถเมคันนี้ออกไปจากพื้นที่นะครับโดยคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามีกลุ่มมวลชนนั้นดันรถเมย์จากด้านหลัง
เพื่อที่จะเคลื่อนไปสู่บริเวณจุดนี้นะครับพร้อมนำเอารั้วเหล็กยกเข้าไป
ประชิดกับด่านหน้าของตำรวจแล้วด้วยเช่นเดียวกันซึ่งตรงจุดนี้รัวรวดน้ำนั้นถูกมวลชนนั้นนำเอาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทำให้มีความพยายามที่จะนำเอารถเมคันนี้ออกไปจากพื้นที่นะครับนี่รถเมคันนี้นี่นะฮะ
คุณผู้ชมครับบริเวณด้านในรถเมย์นอกเหนือจากจะมีคนขับแล้วยังมีกลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านใน
อยู่บริเวณรถเมย์ด้วยทางกลุ่มมวลชนหลายหลายคนก็พยายามช่วยกันดันรถเมคันนี้ให้ขับออกไปบริเวณด้านนอก
แต่ไม่มีการสตาร์ทรถเมย์นะครับแต่น่าจะเป็นการไปเอาเกียร์ไปเอาเกียร์ว่างออกเพื่อที่จะให้รถเมย์เคลื่อนที่ไปได้นะฮะ
ตอนนี้ทางกลุ่มมวลชนนั้นมาประชิดกับด่านหน้าของตำรวจแล้วนะครับซึ่งด่านหน้านั้นเป็นรถตู้ของตำรวจที่มาจอด
ลักษณะของจอดลักษณะของกล้างปลาอยู่บริเวณพื้นที่นี้สลับซ้ายขวานะฮะณตอนนี้ เดี๋ยวเรามารอดูว่าจะสามารถเข้าไปถึงด้านในได้หรือไม่นะครับ
ตอนนี้จุดที่ผมยืนอยู่ณขณะนี้คือบริเวณด้านหน้าของ สารดีกาคุณผู้ชมครับตรงจุดที่มีระหว่างกลุ่มมวลชนกับทางตำรวจตอนนี้มีกลุ่มมวลชนส่วนหนึ่งนั้นถอยร่นเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อยู่หัวนำยกตู้ปริศนีย์ไทยเป็นลักษณะของการทยอยทยอย
ยกยกยกช่วยกันส่งต่อไปทั้งสี่ตู้นี้นะครับนำเอาไป
ข้างในเราต้องรอดูว่าข้างในนั้นจะมีการจัดกิจกรรม
อะไรกันเกิดขึ้นตรงนั้นหรือไม่นะครับ
นี่คือรถปรายศนีย์ซึ่งทางกลุ่มมวลชนนั้นบอกว่าเป็น
ราศดรศาลก็คือจดหมายของประชาชนนั่นเองนะครับที่
จะส่งถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องของ
ข้อเรียกร้องที่กลุ่มมวลชนกลุ่มแกนนำต้องการส่ง
ถึงนะครับณตอนนี้ยังไม่ทราบว่ากลุ่มตัวแทนที่พล
ตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจ
นครบานจะนำมาเจรจากับแกนนำนั้นจะเป็นใคร
นะครับเอ่อจะเป็นจะเป็นใครที่จะมารับหนังสือจากทาง
นครบานนั้นสั่งถอยกำลังบริเวณจุดนี้มา
ตั้งแถวบริเวณด้านหน้าศาลหลักเมืองแล้วนะครับซึ่ง
จากจุดที่ผมยืนอยู่จากภาพสดที่ผมยืนอยู่แล้ว
ตรงนี้นะฮะตรงเป็นบริเวณด้านท้ายของสารดีกาแล้ว หากไปถึงตรงศาลหลักเมืองคุณผู้ชมครับ
จะห่างจากบริเวณจุดนี้ไปประมาณห้าสิบเมตรนะครับห้าสิบเมตรนั่นก็คือจุดที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโท
พระกระพงพงเพตาสั่งการให้กำลังนั้นถอยร่นไปบริเวณจุดนั้นนะครับแต่เราเรารู้ว่านอกเหนือจากการถอยร่นของตำรวจแล้ว
แต่รถของตำรวจนั้นยังคงจอดอยู่บริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับยังไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะครับ
รถตู้ที่ผมสังเกตเห็นมีประมาณสิบคันที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้นะครับจอดสลับฟันปลาแบบซ้ายขวา
ซึ่งทางตำรวจนั้นนำมาจอดไว้ตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นนะครับเพื่อที่จะคอยสกัดกั้นกลุ่มมวลชนไม่ให้เข้าไปบริเวณด้านในนะครับ
เดี๋ยวเราจะลองพยายามสังเกตด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างจากที่ผมเห็นนะครับจะมีกลุ่มแนวแนวของตำรวจอยู่รวมไปถึงกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณด้านในด้วยนะครับ
นี่คือภาพมุมสูงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพยายามเข้าไปด้านในนะครับว่าจะสามารถเข้าไปได้หรือไม่
และจะมีการจัดกิจกรรมอะไรบริเวณจุดนั้นบ้างนะครับณตอนนี้จุดที่ผมยืนอยู่นั้นกลุ่มกาดก็พยายามที่จะ
บอกให้มวลชนใจเย็นเย็นนะครับณตอนนี้มีการดันรถตู้คันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราต้องดูดูว่าเนี่ยฮะมีการดันรถตู้คันนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ให้โยกไปซ้ายไปขวานะฮะ
มีความพยายามที่จะแทรกตัวเข้าไปช่องระหว่างรถตู้นะครับซึ่งผมสังเกตเห็นนอกเหนือจากตรงนั้นแล้วเนี่ย
เป็นพื้นที่ของตำรวจที่ตั้งแนวอยู่บริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับณตอนนี้ณตอนนี้ด้านหลังผม
พี่ไม่ใช่ด้านหลังด้านหลัง คุณผู้ชมครับด้านหลังผมณขณะนี้มีการดันเอารถเมย์ของขอสมกสายหกสิบสามเนี่ย
ออกมาแล้วนะครับซึ่งลักษณะเหมือนรถเมคันแรกที่ดันออกไปคือเป็นกลุ่มของมวลชนที่เป็นคนไปขับ
ขึ้นไปขับบริเวณรถตู้นะครับ ทำให้รถนั้นพยายามที่จะ ถอยล่นออกมานะครับ
คุณผู้ชมครับด้านซ้ายมือเนี่ยครับมีมีความพยายามที่จะดันรถตู้อย่างที่บอกไปเนี่ยครับ
มีความพยายามโยกรถตู้แล้วนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นรถตู้ของตำรวจหน่วยงานไหนที่มาจอดอยู่บริเวณพื้นที่นี้นะครับ
ทางกลุ่มมวลชนนั้นต้องการที่จะดันรถตู้บริเวณจุดนี้เพื่อที่จะให้มวลชนด้านหลังนั้นสามารถเข้าไปบริเวณด้านในได้นะครับ
เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่ารักษณะนั้นจะเป็นแบบไหนนะครับบริเวณพื้นที่นี้ค่อนข้างมีความวุ่นวายกันเกิดขึ้นนะฮะ
แล้วค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับเพราะว่า เครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่โอ้คุณผู้ชมครับนี่คุณผู้ชมครับ รั้วรวดหนามอยู่บริเวณด้าน ด้านล่างของ รถตำรวจนะฮะ
นี่คุณผู้ชมครับ นี่รั้วรวดหนามนั้นกลุ่มมวลชนเห็นอยู่บริเวณใต้รถของตำรวจนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างความพยายามที่จะเอารัวรวดหนามอันนี้ออกไปนะครับ
นี่ฮะ รถตู้ที่รถตู้ที่เราเห็นนี่นะฮะเป็นของสพทุ่งคาโงกนะครับ
เป็นของสพทุ่งคาโงกที่มีความพยายามที่จะดันโอ้คุณผู้ชมครับมีการมีความยกยกรถตู้ได้นะฮะ
ยกรถตู้ได้นะครับเนี่ยฮะเป็นเป็นแรงของมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้นะครับเนี่ยเนี่ย
เป็นรถตู้ของภูทรจังหวัดพังงานะครับของสพทัพปุยจังหวัดพังงาที่กลุ่มมวลชนนั้นดันเอารถตู้อันนี้ออกมานะครับ
และตอนนี้มีความพยายามนำเอานำเอารั้วเหล็กที่อยู่บริเวณจุดนี้โอ้คุณผู้ชม
นี่ต้องต้องค่อนข้างระมัดระวังเออเออระวังระวังระวังโอ้
คุณผู้ชมครับนี่นี่ครับนี่นี่มีความพยายามดันรถตู้ของตำรวจด้วยนะครับ
นี่อย่างที่ผมบอกไปว่านี่คือรถตู้ของสพทุ่งคาโงกนะฮะ
แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะดันได้นะครับณตอนนี้ทางกลุ่มแก่นนำพยายามที่จะ
ทางกลุ่มกาดนั้นพยายามที่จะให้มวลชนเข้ามาให้ได้มากที่สุดนะครับ
เพื่อที่จะทำกิจกรรมที่อยู่บริเวณจุดนี้นะครับนี่นี่นี่นี่นี่
นี่ครับรถตู้ของภูทรจังหวัดพังงาเนี่ยของสพทัพปุยของภูทรจังหวัดพังงาก็มีความพยายามที่จะ
โยกรถตู้ให้ล้มลงเพื่อที่จะให้มวลชนนั้นสามารถเข้ามาได้นะครับอ๋อโอเคคือไม่ได้ไม่ได้ทำลาย
คือตอนนี้คือเราจะขยับรถตู้เพื่อให้เปิดทางให้มวลชนเดินเข้ามาตรงนี้
นี่คือทางกลุ่มกาดที่มาอธิบายนะครับว่า
พยายามที่จะเปิดพื้นที่เพื่อที่จะให้มวลชนเข้ามาบริเวณด้านในนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่ฮะต้องต้องรอดูว่าจะมีการจัดกิจกรรมในรูปแบบไหนลักษณะไหนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้นะฮะ
เดี๋ยวเราพยายามที่จะเข้าไปดูข้างในนะครับว่า
มีการจัดกิจกรรมอะไรกันเกิดขึ้นบริเวณด้านในนะครับ
นะครับ นักข่าวเข้าไปหน่อยฮะ
คุณผู้ชมครับนี่ครับเราได้เข้ามาถึงในพื้นที่
ที่จะมีการจัดกิจกรรมขึ้นบริเวณจุดนี้นะครับ
จดหมายทั้งสี่ตู้นี้ทางกลุ่ม
ของแก่นนำนั้นมีการที่จะ ให้
ลากเข้าไปบริเวณด้านในนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า นี่ครับ นี่
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเราต้องรอเราเราต้องรอดูว่า จะมี
ใครที่จะมารับหนังสืออยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
เออนั่งลงเนาะ แล้วเดี๋ยว
ขอข้างหน้ากาดช่วยนั่งด้วยอะไรเงี้ยเนาะจะได้ไม่บังกันเออ ดีกว่าดีกว่า คือ วางจดหมายแล้ววนออกขวา โก้วางวาง นั่งแล้วนะ
คุณผู้ชมครับเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าจะมีการจัดกิจกรรมอยู่บริเวณด้านหน้าของ บริเวณของศาลหลักเมืองนะครับคุณผู้ชมครับ
ขออภัยครับบริเวณทางเข้าหน้าถนนหน้าทัพเผยนะฮะ
ซึ่งบริเวณจุดนี้ตำรวจสามารถอนุญาตให้บริเวณจุดนี้ได้เพียงจุดเดียวเท่านั้น
โดยจะมีการให้ประชาชนนั้นมาหย่อนจดหมายเข้าไปตู้ปรายศนีย์ตรงจุดนี้
แล้วก็เดินออกไปทางขวามือนะครับ
อย่างที่ผมบอกไปว่าจุดหมายของกลุ่มมวลชนที่จะต้องการเข้าไปนั้นคือบริเวณสำนักพระราชวัง
แต่ไม่สามารถเข้าไปได้เนื่องจากเป็นพื้นที่ห้ามชุมนุม๑๕๐เมตรตามกฎหมายนะครับ
แล้วก็มีการอนุญาตให้ทำกิจกรรมอยู่บริเวณจุดนี้นั่นเองนะครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงเราจะ

ตรงนี้ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อมีการเข้ามาตรงนี้เนี่ย

ใช่ค่ะให้จัดกิจกรรมแค่บริเวณดังกล่าวในลักษณะของการหย่อนจดหมายลงในตู้ไปรษณีย์นะคะเดี๋ยวกลับมาติดตาม